เสียงแบบดนตรีคลอคลอหน่อย ยังไง อะไรจ๊ะวันนี้ เป็นวันสงกรานต์มันมีอะไรเหรอ อยากจะร้องเสียงเหมือนแบบเนี่ยสุนทราภรณ์เขาเสียง feel นี้ใช่ไหมเออช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ได้ยินเพลงนี้กันบ่อยๆคุณผู้ชมที่จะพูดถึงนี้เพราะอะไร
มันใกล้เข้ามาทุกทีใกล้เข้ามาทุกทีบันเทิงไทยรัฐก็เลยคว้านางเอกสาวนะมุกดาเข้ามาในลุคแม่หญิงไทยๆเราไปเจอเข้า มา ห่มสบาย สวยงามก็เลยคว้ามาอวยพรแฟนๆหน่อยค่ะน้อง มุกดาบอกว่าขอให้แฟนๆ โอ้ ชุดไทยชุดไทยค่ะ
เทิงไทยรัฐชุ่มฉ่ำไปด้วยความสุขในช่วงปีใหม่ไทยแบบนี้นะพี่
แล้วถ้าใครว่างช่วงเย็นแล้วก็
อย่าลืมเปิดดูละครย้อนยุคแบบไทยอย่างเรื่องเพตรานรมิตด้วยค่ะ
ส่วนตัวมุกดาเองนะแพลนจะพาครอบครัว

ยังสรุปไม่ได้เลยว่าจะไปจังหวัดไหนดี
หรือจะไปต่างประเทศเลยแต่ที่แน่ค่ะมุกดาบอกว่าขอเที่ยวก่อน
ไม่ขอทำงานชัดเจนเลยเพราะอะไร
สงกรานเนี่ยไม่ได้พักผ่อนแบบนี้มาหลายปีแล้ว
ปีนี้แหละต้องกาปฏิทินเลย
หยุดยาวฟังมุกดาค่ะ
ไทยเลยเล่นสงการเสร็จใส่ชุดไทยเสร็จ
สงการนี้อาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัด
คิดว่าค่ะยังไม่แน่ใจแทนเลยว่า
คิดกันอยู่ว่าจะยังไงดี
ต้องรีบคิดหน่อยแล้วนะคะอีกวันสองวันจะถึงสงกรานแล้ว
ฉันไปที่ไหนดีนะยังไม่มีที่ลงเลยนะเนี่ย